จังหวัดตรังนะคะมีคนร้ายสองคนค่ะเขาบอกว่าใช้ชื่อแก๊งว่าแก๊งหมูแฮม
เขาไปก่อเหตุฆ่าผู้ชายคนหนึ่งนะคะบริเวณหลังตลาดเทศบาลนครตรัง
เขาบอกว่ากล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ด้านหลังตลาดเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญให้จับกลุ่มตัวได้ในครั้งนี้ซึ่งผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองตรังนะคะรับมอบตัวผู้ต้องหาสองคนคือ
นายชนะพัฒน์สุดธรรมอายุ ยี่สิบ ปี และนายวรเมธยี่หลักอายุ สิบแปด ปี
ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะพกพาอาวุธปืนและมีดมาในทางสาธารณะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึกเลยนะคะกลางดึกตีสองสี่สิบเก้าของวันที่สิบแปดเมษายน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนหลังตลาดเทศบาลนครตรังค่ะ
โดยนายชนะพัฒน์หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยตามภาพนี้นะคะ
ได้เข้าปลุกปล้ำชกต่อยนายสมศักดิ์หนูคง
ผู้ที่เสียชีวิตก่อนที่นายวรเมฆอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
อายุสิบแปดปีซึ่งถือปืนและมีดตามมาทีหลัง
จ้วงแทงนายสมศักดิ์ค่ะแบบไม่ยั้งมือจนนายสมศักดิ์ล้มกองลงแบบนี้
และสองคนเขาก็แยกย้ายหลบหนีไปเนี่ยนายสมศักดิ์เขาก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็พยายามจะลุกเหมือนกันแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะนายสมศักดิ์เขาพยายามเดินไปประมาณสามร้อยเมตร
แต่ว่าสุดท้ายนะจากบาดแผลต่างหมดแรงล้มลง
มีคนมาเห็นเหมือนกันพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าไม่ทันนะคะเสียชีวิตนะคะ
ทั้งนี้นายวรเมฆและนายชนะพัฒน์เป็นพี่น้องคนลำพ่อแต่แม่เดียวกัน
และระหว่างการให้ปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
ซึ่งญาติญาติก็ได้ขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ว่าตำรวจไม่อนุญาตถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
และอยู่ในความสนใจของประชาชนในพื้นที่ตรังค่ะ